กระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็มีการโพสต์ข้อมูล
เขาเรียกว่าเตรียมจะเปิดโปรงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
ออนไลน์ แล้วก็มีการหลุดคำใบ้ออกมา อืม อื
ทีนี้ในคำใบ้นั้นเขาก็มีเขียนบอกว่าเป็นไฮโซจอ
อดีตแฟนนุ่มไฮโซจอหมื่นล้าน
ฉากหน้าทำธุรกิจอสังหา
ฉากหลังเนี่ยเขาบอกหัวสายเว็บพนันเลย

เร็วนี้ทางกปปคจะเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด

เนี่ยสิเนี่ยหนูก็พยายามนั่งนึกแต่จริงไปอ่านคอมเมนต์

นี่เขาบอกว่าเขาจะมีการเปิดเผยมือซ้ายแล้วก็มือขวานะคะ

ขององค์กรพนันออนไลน์ข้างขึ้นลำดับที่สอง
มือซ้ายเขาบอกว่าชื่อย่อลอคอลอลิงคอควาย
เป็นอดีตคนขับเครนแปดตันที่ภาคใต้

ไปกับนศนักศึกษานะคะมช.
ชื่อย่อผอพึ่งสอเสือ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

เป็นการทำความผิดก็น่าจะถ้าเป็นเพจที่แบบถูกต้อง official อืม ครับ ชัดเจน
วันนี้คนก็เข้าไปตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเพจเอาข้อมูลมาจากไหนหรือแบบ มันเออละเอียดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมบอกละเอียด
นะฮะส่วนตระกูล ยู เอฟ เอ พี่ชาวหาข้อมูลให้เรียบร้อย เป็นเว็บพนันออนไลน์ ถูกต้อง นะครับจะเป็นตระกูล ยู เอฟ เอ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอฟ เอ แปดแปดแปด Alpha ยู เอฟ เอ ยู เอฟ เอ Bet นะครับผมอ่าแล้วก็ แซด แซด นะฮะก็จะเป็น อ่า อ๋อนึกออกแล้วเวลามันชอบยิงในเฟซบุ๊ก
ตระกูล ยู เอฟ เอ ที่แตกสาขาแตกแขนงออกไปหลาย ๆ เว็บนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตระกูลนี้โดน รวบหมดอ๋อนึกออก แล้วเวลาเวลาเราเราเล่น เฟซบุ๊ก อยู่หรืออะไรมันจะชอบ เด้งขึ้นมา
แต่ตอนนี้ช่วงที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการปราบปรามพนันออนไลน์กันค่อนข้างเยอะมากนะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังของมหาสารคามก็มีการไปแบบว่าจับกลุ่มเหมือนกันที่
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าง่ายเลยค่ะ
ที่ฟังคุณรถเมย์เมื่อกี้มีตั้งแต่กไก่กับฮอนกฮูก

ไม่รู้ใครเป็นใครบอกเลยได้ไหมคะ โหตาค้ำ แต่แต่ที่แน่ๆไม่มีชอชอนะ เออไม่มี ไม่มีฮะ ชออยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่มีเออ ตอนแรกเขามีอัก ครับผม

ถูกต้องไหมคะเป็นดาราออ่างกับแฟนเขาทีนี้คนก็

พันธิราหลายคนก็บอกรอว่าน้องแอร์เนี่ยจะออกมาพูด

แอร์ออกมาชี้แจงนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยถูกโยงเป็นดาราสาวอที่เอี่ยวเว็บพนัน
บอกว่าจากข่าวลือหรือข้อความที่ปรากฏในเพจต่าง
รวมไปถึงการคาดเดากันไปว่า
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือว่าการทำธุรกิจผิดกฎหมายนั้น
แอร์ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยืนยันเลยว่า
แอร์และไอซ์ไม่มีความเกี่ยวข้องใดกับธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านั้นเลย
ข้อความที่โพสต์หรือแชร์ต่อกันไปนั้นไม่มีมูลและไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น
ขอให้พี่สื่อมวลชนและเพื่อนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้
ระมัดระวังในการเสพหรือแชร์สื่อต่างทั้งที่ไม่ทราบความจริง
เพราะว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายกับแอร์ไอซ์และคนอื่นที่เกี่ยวข้อง
ที่ต้องพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยทั้งที่ไม่เป็นความจริง
จริงแล้วแอร์และไอซ์ไม่ได้อยากดำเนินคดีกับใครเลย
แต่สำหรับบางคนที่เกินเลยไปมาก
แอร์และไอซ์ก็คงไม่มีทางเลือก นอกจากจะดำเนินการที่จำเป็นอืม
เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง
ยังบอกต่อนะคะบอกว่าที่ออกมาชี้แจงช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะกลัวความจริง

บอกตามตรงเลยว่าที่ออกมาชี้แจงช้าเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวแอร์เองเนี่ยเพิ่งทราบข่าวทั้งหมด
และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแอร์เองหลังจากที่ได้ใช้เวลาอ่านโพสต์ข่าวนะคะ

รวมไปถึงมีการลองปรึกษากับทีมทนายความแล้ว
แอร์เองก็ยังไม่เข้าใจว่ามีส่วนไหนที่มาเกี่ยวข้อง
แต่อยู่ก็เกิดการคาดเดาและพาดพิงมาที่แอร์
หรือเอารูปแอร์ไปเป็นภาพประกอบข่าว
จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่โตเลยคุณแอร์บอกแบบนี้
สื่อมวลชนบางรายยังนำเสนอข่าวในเชิงชี้นำสังคม
เพราะว่าจริงเรื่องราวถ้ามันเป็นความจริง
ก็ออกมา ออกมาชี้แจงให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือน้องแอร์เขาก็มีธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ด้วย ใช่
แล้วก็มีหลายธุรกิจด้วยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่งออกหรือว่ารวมถึงเนี่ยนำเข้าเป็นตุ๊กตาของเล่นญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นโกดังใหญ่มากอันนั้นก็ธุรกิจประมาณเป็นร้อย

นะครับแล้วก็มีธุรกิจร้านดอกไม้อีกนะฮะแล้วก็ร้านทำเล็บอีกนะครับบางทีก็อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของน้องเขาด้วย
น้องแอร์ก็ตอนนี้เนี่ยพยายามปรึกษาทนายแล้วก็ถามกับเพื่อนๆแล้วว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้น่าจะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว ก็ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวน้องแอร์ต้องออกมา action อย่างแน่นอนอืม

เพราะว่าอย่างที่บอกไปช่วงนี้เขาก็มีการปราบปรามกันค่อนข้างเยอะเนอะ

ถ้าเกิดคุณเป็นผู้บริสุทธิ์จริงคุณก็ออกมาชี้แจง

แต่ถ้าไม่ใช่วันหนึ่งมันก็จะรู้เองอยู่ดี
ความจริงก็มีหนึ่งเดียวเท่านั้น ใช่ ถูกต้อง ค่ะ โอ้ ถ้าจะเช็คเอาจริง ๆ นะ ถูกต้อง นะครับ เส้นทางการเงินมันเช็คได้หมดแล้วเนาะ โอ้โหอันนี้ง่ายเลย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
ใช่เพราะส่วนใหญ่มันเป็นบัญชีม้าไงที่
หรือกำลังนั่งทำงานอยู่หรือมีทั้งวิวัฒนาการสูงมาก

แจ้งความธนาคารก็
ไม่เห็นมีใครได้ได้คืนมาสัก

ทุกคนที่โดนที่แบบว่าเป็นประชาชน
คนตาดำเป็นคนปกติที่ไม่ได้แบบว่า
มีชื่อเสียงไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโต
ไม่ได้แบบเป็นข้าราชการใหญ่

ในขณะที่ดูแลค่ะนั่นแหละในขณะที่บางทีแบบอะ
คนใหญ่คนโตบางคนพอมีกรณีนิดนึงอย่างนี้
ถ้าไม่มีใครออกมาเปิดโปรงบางทีเราไม่รู้ไงมันก็เงียบกันไป

ที่ช่างไฟโดนเงินเก็บทั้งชีวิตเนาะหกแสนกว่าบาทหายไปกับต่อหน้าต่อตาแล้วก็ โอ้โหเป็นเราก็หมดอะหมดเลยเพราะ
หมดเลยความรู้สึกก็ไปหมดกำลังใจก็ไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยตรวจตาในเรื่องนี้แล้วก็เป็นหูเป็นตาแทนพวกเราด้วยนะครับ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่